วันที่ หก ธันวาคมที่จะถึงนี้สปก.จะแถลงผลการรังวัดที่ดินของนางสาวปรินาไกรคุปต์สสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐที่กำลังมีกรณีปัญหาอยู่นะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีมีท่าทีอย่างไรหลังจากที่สื่อมวลชนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปติดตามจากรายงานครับ
นายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามกรณีนางสาวปรินาไกรคุปถูกตรวจสอบฟาร์มไก่บุกรุกป่า
แต่โชว์ลีลาหยอกล้อสื่อมวลชนโดยแหวกวงล้อมพร้อมแย่งไมค์ขอสัมภาษณ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เลยดำ ลูกพี่ผมลูกพี่ผม ลูกพี่ผมโนด
ขณะที่นายทวีไกรคุปบิดานางสาวปารินาเดินทางไปที่รัฐสภา
เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงหลังถูกวิจารณ์เรื่องแย่งไมค์อธิบดีกรมป่าไม้เมื่อวานนี้
โดยยืนยันตัวเองเป็นอดีตสอสอและรัฐมนตรีหลายสมัย
ไม่ใช่คนที่มีพฤติกรรมเหมือนกุ้ยหรือกักขระตามที่ถูกกล่าวหา
เป็นภาพของกุ้ยของคนอัคระ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
ผมเป็นสอสอเป็นรัฐมนตรี ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย
ผมนอบน้อมถ่อมตนตลอดเวลา ง่ายๆ ไม่ใช่คนพูดอักขระ
หรือพูดแบบกุ้ยอย่างนั้นไปแย่งมงแย่งไมค์เนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกผมไม่มีเจตนาอย่างนั้นหรอก
แต่เป็นไม้ถือไปส่งให้ท่านพูดให้ตอบของผม
ท่านพูดเสร็จผมก็ไมค์มาตอบต่อแล้วถามต่อ
ก่อนที่จะเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ปทศ.
หลังเข้าใจว่ากรมป่าไม้แจ้งความดำเนินคดีกับตัวเองและลูกสาว
พร้อมยืนยันจะไม่หลบหนีแต่จะขอสู้คดีตามกระบวนการกฎหมาย
หากสารตัดสินว่าผิดก็พร้อมปลิดชีวิตตัวเอง
ด้านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สั่งการให้สปกแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงในวันที่ หก ธันวาคมนี้
พร้อมเชื่อว่าเรื่องของนางสาวปารีนาจะไม่กระทบภาพลักษณ์ของพรรคพลังประชารัฐ
และทุกอย่างเป็นการทำตามกฎหมายภายใต้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
เช่นเดียวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กำชับให้กรมป่าไม้ทำเอกสารให้รอบคอบเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ถูกฟ้องกลับ
กำชับให้ทำงานทุกอย่างตรงไปตรงมา

ของนางสาวปรินาให้ที่ประชุมรับทราบในสัปดาห์หน้า

กรณีการปกปิดหรือแจ้งบัญชีทรัพย์สินเท็จ
ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน

ขอแก้ไขรายการบัญชีทรัพย์สินของตัวเอง

ตามหลักการเป็นเรื่องที่ขอแก้ไขได้
แต่ปปชต้องตรวจสอบก่อนว่า
จงใจหรือมีเจตนาปกปิดทรัพย์สินหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน